ทีนี้เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์และอุบัติเหตุ

ที่จังหวัดฉะเชิงเซามีอุบัติเหตุรถบรรทุกหกล้อ
พุ่งชนท้ายรถพ่วงสิบแปดล้อบนถนนบางนาตราด
ทำให้คนขับรถบรรทุกหกล้อบาดเจ็บสาหัสติดอยู่ภายในรถนะครับ
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ กู้ภัยฉะเชิงเทราใช้อุปกรณ์ตัดทางช่วยเหลือนายสิริชัยธรรมาอายุ ห้าสิบสอง ปี คนขับรถบรรทุก
ที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสติดภายในหลังขับรถพุ่งชนท้ายรถพ่วงสิบแปดล้อบนถนนบางนาตราดในพื้นที่ตำบลท่าข้ามอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรา จุดเกิดเหตุอยู่ช่วงหลักกิโลเมตรที่ห้าสิบสองในช่องทางคู่ขนานมุ่งหน้าเข้ากรุงเทพ เจ้าหน้าที่ใช้อุปกรณ์ตัดทางช่วยเหลืออยู่ประมาณสิบนาที

ก่อนรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
ตำรวจสพบประกงสอบปากคำนายอุดรวิลัยศักดิ์อายุ สี่สิบเอ็ด ปี
คนขับรถพ่วงสิบแปดล้อทราบว่า
ก่อนเกิดเหตุจอดรอจังหวะเพื่อเบี่ยงเข้าช่องทางด่วน
แต่จู่ผู้บาดเจ็บก็ขับรถบรรทุกหกล้อ

จึงรีบแจ้งเจ้าหน้าที่เข้าช่วยเหลือ
ที่จังหวัดปฐุมธานีกู้ภัยเขาช่วยเหลือ

บนถนนวงแหวนตะวันตกหมายเลขเก้า
ตำบลครูบางหลวงอำเภอลาดหลุมแก้ว

แต่อยู่ในอาการตกใจและไม่ยอมลงจากรถ
อ้างว่ารอญาติเดินทางมาหา

ก่อนนำตัวไปสอบสวนที่สพครูบางหลวง
เบื้องต้นพนักงานสอบสวนแจ้งข้อกล่าวหา

ทรัพย์สินสาธารณะได้รับความเสียหาย

เสียหลักพุ่งชนราวสะพานก่อนถึงแยกศรีดา

ปฏิเหตุที่เกิดขึ้นทำให้รถกระบะหลังคายุบลงมา
ด้านข้างฝั่งคนขับพังเสียหาย
โชคดีที่แหนบและเผาของรถ

ส่วนนายปฐมพรรักษาอายุสี่สิบปีคนขับ

เพื่อไปส่งให้ลูกค้าที่จังหวัดอุดรธานี

และคอสะพานจนเกือบตกลงไปในคลอง

และจะสอบสวนหาสาเหตุที่แท้จริงอีกครั้ง
พุ่งชนรถจักรยานยนต์ที่เลี้ยวตัดหน้าอย่างกระทันหัน
ทำให้คนขับขี่ล้มกลิ้งกลางสี่แยก
ก่อนที่รถเก๋งอีกคันซึ่งขับตามหลังมา

ลุกเดินกลับมาดูรถของตนเองที่ถูกชนจนพังเสียหาย
ปติเหตุดังกล่าวเกิดขึ้นกลางสี่แยกไฟแดงในเขตเทศบาลตะบนเมืองสวง

ซึ่งคนขับขี่รถจักรยานยนต์เป็นเด็กชายวัยสิบสี่ปี
โชคดีที่ได้รับบาดเจ็บไม่มากนัก
หลังเกิดเหตุผู้ปกครองของเด็กชายวัย สิบสี่ ปีขอโทษเจ้าของรถยนต์ทั้งสองคัน
และแสดงความรับผิดชอบด้วยการจ่ายค่าซ่อมแซมรถยนต์
ขณะที่ผู้เสียหายได้ผูกข้อมือให้เด็กชายคนดังกล่าว
เพื่อเป็นการปลอบขวัญและมอบเงินให้จำนวนหนึ่ง

แต่ตำรวจก็เปรียบเทียบปรับผู้ปกครองของเด็กชายวัย สิบสี่ ปี
เป็นเงิน ห้าร้อย บาทฐานปล่อยประละเลย
และยินยอมให้ผู้ไม่มีใบอนุญาตขับขี่
นำรถจักรยานยนต์ออกไปขับขี่ด้วย